ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะ ชาวจังหวัดนครราชสีมาร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยจัดขึ้นที่บริเวณลานเท้าสุรนารี

แม้ว่าจะมีสายฝนที่โปรยปลายลงมาแล้วก็ตกหนักด้วยนะคะ
เราไปย้อนดูเหตุการณ์เมื่อวานนี้กับรายงานของคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณพระรักษา
รู้ว่าแก่เธอไหวชัย
พระประสงค์ใด
เสียงเพลงสรรเสริญพระบารมีดังกึกก้องทั่วทั้งจังหวัดนครราชสีมาและบริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีหรือลานคุณย่าโมผ่านความรู้สึกรักผูกพันเทิดทูนเหนือเกล้าเหนือกระหม่อมและจงรักภักดีในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชของราษฎรที่อาศัยอยู่ใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารในรัชกาลของพระองค์
และเพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า พระองค์นี้
ราษฎรทุกคนที่มาร่วมงานต่างเปล่งคำร้องอย่างสุดเสียง
และให้ภัยร้อที่สุดในชีวิตเพื่อให้บทเพลงนี้
ดังไปถึงพระองค์ในชั้นสวรรคาลัยที่เชื่อว่าพระองค์ทรงพระสถิตอยู่
ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายลงมาอย่างหนัก
ถึงกับกลั้นน้ำตาแห่งความเศร้าโศกที่ยังไม่ทันจางหายไว้ไม่ได้
และยังคงรู้สึกคิดถึงพระองค์ท่านถึงแม้จะผ่านพ้น
ปัณรสมวานหรือครบรอบสวรรคต สิบห้า วันแล้วก็ตาม
นอกจากนี้ท่ามกลางความมืดมิดก็มีแสงไฟจากเปลวเทียนนับหมื่นนับแสนเล่ม
ที่ราศดรร่วมกันจุดถวายความอาลัย กลายเป็นเปลวไฟที่โชติช่วง
สว่างไสวทั่วทั้งพื้นที่แห่งนี้ เปรียบเสมือนพระองค์ที่ยังคงเป็นแสงไฟ
สว่างไสวอยู่ในใจราษฎรอย่างไม่รู้คลาย
โดยวันนี้การร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีมีความไพเราะมากขึ้น
เมื่อขับขานร่วมกับวงออเคสตรา
โดยอาจารย์สมเถาสุจริตกุล
ถือเป็นครั้งแรกที่วงดนตรีขนาดใหญ่
มาร่วมบันเลงบทเพลงนอกพื้นที่กรุงเทพมหานคร
เป็นแห่งแรกในภูมิภาค
หลังจากบันเลงบทเพลงนี้สร้างประวัติศาสตร์มาแล้ว
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา

และราศดรที่มาร่วมงานต่างรู้สึกปลื้มปิติ

แด่ในหลวงรัชกาลที่เก้ามากขนาดนี้ ความบริสุทธิ์ค่ะ ความบริสุทธิ์จากก้นบึ้ง ทำให้คนสามารถอยู่ได้ค่ะด้วยจิตอยากอยากจะบอกอะไรกับพระองค์ท่านไหมครับพระองค์ท่านมองเรามาจากบนฟ้าอยาก อะไรนะคะ พระองค์ท่านเป็นพ่อ ที่ยิ่งกว่าพ่อ
นะคะเป็นพ่อที่ให้ และเป็นไปได้อย่างไร

ให้คนตั้งมั่นใช้ชีวิตที่ถูกต้อง

ความรักอันบริสุทธิ์ที่ประชาชนแสดงออกต่อพ่อนี้
เป็นการให้สติต่อคนทั้งโลก
และสติตัวนี้คือสันติภาพของโลกค่ะ

นี่คือสิ่งที่ท่านให้กับประชาชนและก็โลกใบนี้ค่ะ
งานวันนี้ผมรู้สึกประทับใจ
เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ผมเคยเห็นในชีวิตครับ
ผมเดินทางไปเกือบทั่วโลก
ไม่เคยเห็นมีพระมหากษัตริย์องค์ไหน
เหตุการณ์ครั้งนี้ถือเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์
ที่ชาวจังหวัดนครราชศรีมาจะต้องจารึกไว้

ได้ทำเพื่อในหลวงรัชกาลที่ เก้า เป็นครั้งสุดท้าย สมศักดิ์ศรีชุ่ม ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน